คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่านับตั้งแต่อิสราเอลประกาศภาวะสงคราม
แล้วก็สู้รบกับกลุ่มฮามาสแล้วมันก็ยืดเยื้อรุนแรงขึ้น
มีคนเจ็บคนตายเป็นจำนวนมากคนก็กังวลเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจ
แน่นอนมันกระทบทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ คนก็เลยหันไปลงทุนไปสะสม
ในเรื่องของสินทรัพย์ปลอดภัยคนกลัวเงินเฟ้อ ครับ
แน่นอนภาวะสงครามมันก็จะเกิดเงินเฟ้ออยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ก่อนจะมีก็เฟ้อแล้วนะคะ คนก็เลยสนใจในเรื่องของทองคำ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตคือทองคำก็ราคาขึ้นต่อเนื่องเลย
ตั้งแต่มีเหตุการณ์นี้นะคะวันนี้ราคาทองคำนิวไฮ
ราคาสูงสุดเป็นประวัติการเปิดตลาดทองคำวันนี้
สมาคมผู้ค้าทองคำประกาศครั้งที่หนึ่งราคาปรับขึ้นสี่ร้อยห้าสิบบาท
และตลอดทั้งวันปรับขึ้นทั้งหมด ห้า ครั้ง รวม หกร้อยห้าสิบ บาท
นี่ราคาทองคำอยู่หน้าจอค่ะ ทองคำแท่งบาทละ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท
ทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ราคาทองคำที่ปรับเพิ่มขึ้น หกร้อยห้าสิบ บาทในวันนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
คนเอาทองที่เคยสะสมเอาไว้ก่อนหน้านี้มาเทขาย
เพราะมันได้กำไรมันทำกำไรมากร้านทองต้องแจกบัตรคิวนะคะ
คุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมผู้ค้าทองคำบอกว่าราคาทองคำที่สูงขึ้นเป็นประวัติการต่อเนื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยค่ะ
เอาจริงแล้วเนี่ยมันยังเคาะไม่ได้นะ
ว่าราคาที่ว่าสูงสุดวันนี้ มันคือสูงที่สุดแล้วหรือยัง
จะสูงกว่านี้ไหม แต่ปัญหา คืออะไรรู้ไหมคะราคาทองคำสูง อื ม
คนไม่ซื้อ คนเทขาย ขายเพื่อทำกำไรไม่มีคนซื้อ อ่า ขายอย่างเดียว
ตลาดทองคำก็เลยไม่แน่ใจว่าจะซบเซาไปอีกนานแค่ไหนนะคะ
แต่ถ้าสงครามยืดเยื้อมันก็ได้รับผลกระทบแน่นอน
อาจจะกระทบไปจนถึงปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านะคะคือคนที่จะซื้อก็ไม่กล้าซื้อแล้ว
ราะราคามันสูงคนที่เคยซื้อไว้ก่อนหน้านี้ก็ไปขายกันซะ
อย่างเงี้ยค่ะ อ่าอย่างคนที่ซื้อตอนที่บาทละสามหมื่นอะ
ใช่สามหมื่นต้นเนาะก่อนหน้านี้ ไปขายวันนี้ก็ได้กำไรสี่พันกว่าบาท
ใช่ใช่ไหมฮะอันนี้ไม่รวมเรื่องน้ำมันแพงนะอืม
แต่หุ้นตกเนี่ยโอ้โหมัน หุ้นตกเป็นประวัติการสามปีมั้งคะ
ตกที่สุดเนี่ยวันนี้ มีทองเนี่ยราคาขึ้นดีเหลือเกินนะ
นี้นะ เหรอ บิตคอยน์ก็ขึ้น